เรื่องนี้เป็นข่าวเศร้านะคะคือเวลาเราขับรถอยู่ในซอยในตรอกอะไรอย่างเงี้ย
เวลามันมีทางแยกอะไม่ว่าคุณจะมาทางตรงหรือคุณจะมาทางไหนเนี่ย
เจอทางแยกคุณต้องชะลอจริงนะคะ
น้องนักเรียนผู้หญิงสองคนขี่มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ากันมา
แล้วเป็นจังหวะเจอทางแยกน้องไม่ได้ชะลอ
กระบะที่มาอีกทางนึงก็ไม่ได้ชะลอเหมือนกันมันเลยเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นค่ะ
เต็มกลางลำเลยนะคะคนนึงกระเด็นออกไปจากรถส่วนอีกคนนึงอัดคาอยู่หน้ารถกระบะเลย
น้องทั้งสองคนอาการคือสาหัสค่ะ

สติเตือนใจสอนลูกหลานถึงการขี่รถ
การใช้ทางร่วมทางแยกต้องจอดต้องหยุดต้องชะลอ

ส่วนรถใหญ่เขตชุมชนต้องขับช้าให้มากที่สุดลดอุบัติเหตุ
ล่าสุดน้องคนหนึ่งโรงพยาบาลบอกว่า
น้องมีอาการสมองตายจะต้องถอดเครื่องช่วยหายใจแล้วนะคะ
โอ้โหนี่คือสงสารครอบครัวสงสารคุณพ่อคุณแม่
และที่สำคัญคนขับกระบะปฏิเสธความรับผิดชอบทุกอย่าง
เพราะบอกว่าน้องขี่รถตัดหน้าค่ะ